ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการเดบิวต์ครั้งแรกนะคะ
ของน้องแอลลี่อาชิริยานิติพลนะคะเป็นศิลปินเบอร์แรกเลย
โดยคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริค่ะนี่ที่ฉันพูดให้มันดูยิ่งใหญ่ไง
เออนะคะ เพราะว่า ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยเป็นการ showcase ซิงเกิล ก็มันยิ่งใหญ่จริงๆ
ที่มาร่วมชมในงานได้มากทีเดียวค่ะซึ่งกว่าจะถึงวันนี้นะ
ผ่านการฝึกฝนเนี่ยนานเป็นปีจากทั้งทีมงานไทยแล้วก็เกาหลีด้วยนะคะ
แล้วก็วันสำคัญแบบนี้ค่ะคุณพ่ออ่ำนะแล้วก็คุณแม่จอยก็พร้อมหน้าค่ะ
มาให้กำลังใจลูกสาวด้วยค่ะฟังความรู้สึกน้องแอลลี่กันหน่อยค่ะ
เหมือนครอบครัวหนูทุกคนมาเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณที่ ดูขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้
ที่ผ่านมาครอบครัวให้กำลังใจเรายังไงบ้าง เขาหนูโทรหาแบบครอบครัวหนูทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ
ตอนที่อยู่ที่นู่นแล้วก็ตอนนี้ก็คุยทุกวันค่ะ ก็ฝากเพลง How to Love ด้วยนะคะ เป็นซิงเกิลแรกของแอลลี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเต้นตามก็ส่งมาให้หนูดูได้นะคะ
แล้วก็ฝาก โฟร์ วัน Music ด้วยนะคะ
โอ้ยอ้อนขนาดนี้ไม่ดูได้ยังไง เอ็นดูหนูลูกอะส่วนหัวเรือใหญ่กึ้งเฉลิมชัยค่ะ
ก่อนที่จะปล่อยให้ชมอย่างเป็นทางการเมื่อคืนนี้ด้วยค่ะว่ายังไงคะพี่กึ้ง
มีหลุดไปได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าก็สามารถที่จะจะสามารถ ปิดไว้ได้
เดี๋ยวเราจะคงไปดูในในรายละเอียดต่อว่าหลุดไปได้ยังไงแล้วก็ช่องทางไหน
อย่างนี้อย่างที่บอกเราเป็นก้าวแรก เราก็มีมีเป็นก้าวเดินใหม่ ๆ ที่เราต้องเรียนรู้ไป
และหลังจากนี้ก็ใช้ประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองครับ